ถ้าคุณผู้ชม ไม่ชอบดูหนังสยองขวัญหรืออะไรแบบนี้เนี่ย
ก็แนะนำให้ให้เบือนหน้านิดนิดอืม

เมามาเหมือนกันแล้วเดินมาเดินโซซัดโซเซ
แล้วปรากฏว่าสะดุดล้ม ดูดิ
แล้วไงอะพี่ ข้างหน้าเป็นรั้วที่มีเหล็กแหลมขึ้นมา
เขาสะดุดคอทิ้มรั้วเสียชีวิตคาอยู่ตรงนั้นครับอืมอ่า
เป็นไงเบือนเหมือนกัน โอ้โหคือคือจังหวะล้มแล้วไปโดน
โอ้โหเป็นไงโอ้ยขนลุก
สภาพศพของนายพนมจะรอนรำครับอายุสี่สิบเจ็ดปี
อยู่ในลักษณะคว่ำหน้าถูกเหล็กแหลมนะครับจากรั้วแทงทะลุค
โอ้ยแล้วมือสองข้างจับรั้วเหมือนเขาพยายามจะพยายามดึงตัวออกจากเหล็กอะ
แต่เสียชีวิตตรงนั้นเลยนี่ผมไม่กล้าเงยหน้าเลยนะ อืม
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างและอุปกรณ์ตัดเหล็กเอาศพเขาออกมาครับ
เหตุเกิดที่วัดนครป่าหมากถนนชัยพฤกษ์เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร
คืนวันที่ยี่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นที่กราบไหว้รูปปั้นหลวงพ่อโต
เขาทำรั้วเหล็กแหลมล้อมรอบเอาไว้ไง
เออเนี่ยครับลักษณะเป็นเหล็กดัดน่ะเหล็กดัดแต่มีเหล็กแหลมยื่นยื่นออกมาน่ะ
พระมหาบุญไทยยะโสธโรท่านเจ้าอาวาสวัดนครป่าหมาก
เล่าบอกว่าทุ่มหนึ่งได้โยมคืนเกิดเหตุ
อัตมาก็ลงไปทำวัดเย็นตามปกติมีพระลูกวัดมาบอก
หน้าตาตื่นแล้วบอกมีคนตายอยู่หน้ารูปปั้นหลวงพ่อโต

ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ไม่ได้เห็นภาพนี้

โอ้โหพอท่านบอกโอ้โหเห็นเป็นพนมลูกศิษย์วัด
ที่กินนอนอยู่นี่แหละจริงเป็นคนบุรีรำ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบดูท่านทำท่าดิเนี่ย
เล่าถึงมือเนี่ยมือพยายามจะดันตัวเองออกมา
คาดว่าพนมน่าจะเมาเพราะเขากินเหล้าทุกวัน
ดื่มเหล้าทุกวันน่าจะพยายามจะปีนประตู
หรือว่าเข้ามานอนหน้าโอ้งหลวงพ่อโตน่ะแหละ
คนเมาสะดุดไป จังหวะเลยอะ ฟังท่านเจ้าวาดเล่าหน่อย อยู่วัดมาก่อนจะมาอาตมามาอยู่สองห้า นิสัยใจคอเขาเป็นยังไง นิสัยใจคอตั้งแต่สมัยเขายังหนุ่มอยู่เขาเขาเขาจะไม่เป็นนิสัยอย่างนี้บอกได้ ยังใช้ได้อยู่
ว่างั้นเถอะพอหลังสุดมาเนี่ย

เมื่อคืนนี้ตอนตอนมาตอนไปเนี่ยตอนไปเราไม่รู้
แต่ปกติมันเช้ามามันจะออก
บางทีมึงไม่มีผ้าเหรอมันไม่มีผงเหรอเราก็เอาไปให้

คือเป็นการตายผิดธรรมชาติคุณผู้ชมครับยังไงก็ตามต้องตามระเบียบก็คือต้องไปชนะสูตรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเอากลับมา
กุศลที่วัดเพราะว่าทางวัดเนี่ยก็เด็กวัดใช่ไหมนะลูกศิษย์วัดใช่ไหมก็แจ้งญาติแล้ว

คือจะคิดว่าถึงคราวที่เขาจะเสียชีวิต

แต่อย่างไรก็ตามเรื่องของการดื่มอะไรจนมึนเมา

ครับใช่ครับใช่เลยถูกต้องเลยครับ